ว่าติดต่อไม่ได้แม่น่ะร้อนใจ
ล่าสุดคือลูกชายคนโตที่ไปทำงานที่นั่นติดต่อได้แล้วนะ
แต่ตอนนี้ลูกชายคนเล็กสิอยู่ไหนติดต่อไม่ได้
แล้วดูคลิปที่ลูกชายคนโตโพสต์แม่ก็ยิ่งห่วงกลัวกลัวฮะ
เขาเขาบ้านเขาบ้านเขาบ้าน เอาเอาเอาที่มันขึ้นนะพงถ่ายที่มันขึ้นนะ
ได้ยินใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหม
สกัดไม่ทันแล้วเนี่ยยิงเยอะขนาดนี้
แล้วคุณผู้ชมดูที่ท้องฟ้าสิขาวที่มันแบบอยู่ตรงท้องฟ้า

ยิงระเบิดแบบนี้นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วคนไทยคือมีออกไปถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอไว้ด้วย
เราก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมคะแล้วแม่ของลูกชายบ้านนี้เนี่ย
คุณแม่หมวยนาจันเนี่ยคุณแม่อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องที่ขอนแก่นนะ
แม่บอกว่าแม่มีลูกชายสุรศักดิ์กับพิชิต
ไปทำงานโหนดที่อิสราเอลก็ไปทำงานอยู่ที่ฟาร์มวัว
แล้วบอกว่าหลังจากมันเกิดเหตุการณ์นี้
แม่ติดต่อสุรศักดิ์ลูกชายคนโตได้
ส่วนพิชิตนาจันทร์หรือว่าสดเนี่ยน้องเนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลย
เขาไปทำเกษตรนะเขาไปทำฟาร์มวัวอยู่ที่อิสราเอล
ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของสดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปกตินะทั้งสุรศักดิ์ทั้งพิชิตหรือว่าสน

จนบ่ายวันศุกร์มันเกิดเหตุการณ์วันเสาร์ใช่ไหมคะ
บ่ายวันศุกร์ยังได้คุยกับลูกชายพิชิต
ยังคุยกันอยู่เลยพอเหตุการณ์เริ่มสู้รบกันวันเสาร์
ติดต่อพิชิตไม่ได้เลยแล้วก็ถามสุรศักดิ์
น้องเป็นยังไงติดต่อน้องได้ไหม
พี่ก็สายหัวบอกว่าติดต่อไม่ได้เลยแม่

ในหมู่บ้านนี้ที่ขอนแก่นเนี่ยนะมีคนไปทำงานที่อิสราเอลแปดคน
ปลอดภัยแล้วสี่คน เหลืออีกสี่คนที่ยังติดต่อไม่ได้
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือนายพิชิตลูกคนเล็กของนางหมวยนั่นแหละค่ะ
หมวยบอกเลยนะบอกว่าได้ไปขอความช่วยเหลือ
แรงงานจังหวัดขอนแก่นอยากให้ช่วยตามหาตัวลูกชายหน่อย
ทางแรงงานจังหวัดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวใจเย็นนะ

หมวยบอกว่าโอ้ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายกับลูกเลย
แต่ในใจก็อดคิดไม่ได้เหมือนกัน
ลูกสาธุให้ลูกแม่ปลอดภัยในเด้อแม่ก็วางสิแหละอย่าให้ซาลายกลายเป็นดีเถอะให้หนี้อยู่ในบังเกิดในหู้ยังลบหลีกให้ได้ซักแม่ก็เลยภาวนาวางสิคือกัน คุณแม่หมวยนะ ยกมือไหว้ท่วมหัวเลยสาธุภาวนาอืม
แต่คุณผู้ชมคะ อำเภอเข้ามาหาแม่หมวย
บีบมือแม่หมวยแล้วก็บอกว่าแม่หมวย สดหรือว่าพิชิต
ลูกแม่น่ะ ไม่ได้กลับมาแล้วนะ อืม
ลูกแม่เสียชีวิตแล้ว ใจจะสลายค่ะ
ลูกชายสองคนไปทำงานที่อิสราเอลรอดชีวิตหนึ่งคน

แสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับคุณผู้ชมฮะค่ะ